ท่านผู้ชมครับต่อเนื่องจากเหตุการณ์ระทึกเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ
รถตู้รับส่งนักเรียนที่ปฐุมธานี
คนขับบอกวูบแล้วตกคลองลงไปเลยเนี่ย
ล่าสุดวันนี้นะฮะผลการตรวจเรื่องของสารเสพติด
หรือว่าแอลกอฮอล์ของคนขับรถตู้ออกมาแล้ว
เราได้คุยกับเด็กนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาเอาตัวรอดกันมายังไงค่ะนะแต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ช่วงเย็นฮะโอละหมานเหลือเกินครับ

ชาวบ้านต้องมาช่วยเหลือเด็กนักเรียนกันนะฮะ
มีสิบสองคนที่นั่งมากับรถตู้
บวกคนขับอีกคนนึงก็เป็นสิบสามคน
นี่เป็น คลองแถวถนนเรียบคลองสามอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ

มาขึ้นฝั่งโชคดีที่น้ำไม่ลึกมาก นี่ฮะมีน้องสองคนนะครับที่
บาดเจ็บที่ขานะฮะที่เหลือปลอดภัย ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกันนี่
โอ้โห วันนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุนะครับ
รถตู้รับส่งนักเรียนคันนี้ นี่เย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
เป็นภาพใหม่นะฮะที่ขับไปทางนู้นนะฮะผ่านซอยชุมชนที่มีบ้านคน
พุ่งไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสามแยก สามแยกนี่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ค่ะหรือไม่ก็ขึ้นสะพานขึ้นสะพานจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของคลอง
อันนี้จะเป็นมุมที่ผ่านอีกทางหนึ่งแต่ตรงนั้นน่ะที่นี่
สะพานก็ไม่ขึ้น ตกลงไปเลยนี่ฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห
เราได้คุยกับน้องที่เป็นเด็กนักเรียนที่อยู่บนรถนะครับ น้องคนนี้เนี่ย
เป็นคนที่ถีบกระจกรถตู้เพื่อให้กระจกแตก
คนที่อยู่บนรถจะได้ออกมากัน ใช่โอ้โหเก่งมากมีสติมาก
นี่ฮะ น้องบอกว่าอย่างนี้ฮะเมื่อวานนี้เนี่ยทีแรกเนี่ย
นักเรียนเนี่ยมีสิบสี่คนนะคุณเขมสอน บวกคนขับอีกคนหนึ่งเป็นสิบห้า
ส่งไปแล้วสองนะฮะส่งไปแล้วสองนะครับปกติแล้วคนขับรถเนี่ย
เขาจะขับช้ามากแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุน้องบอกว่าสังเกตแล้วว่าอยู่ดีดี
คนขับเนี่ยนะ เร่งเครื่องแบบมันเร็วขึ้น พอใกล้ถึงจุดปากซอยตรงนั้นเนี่ย
น้องเขาบอกเขาหันไปมองคนขับเห็นคนขับก้มหน้าฟุบลงไปกับพวงมาลัย
แล้วรถเนี่ยพุ่งตกน้ำลงไปเลย พอรถตกลงไปในน้ำ
เด็กนักเรียนทุกคนที่อยู่ในในรถเนี่ยฮะคือโชคดีน้ำมันไม่ลึกมากนะ
ก็พยายามช่วยกันดันหน้าต่างออกแต่หน้าต่างบางบานมันก็ล็อกอีก
ใช่ไหมฮะมันก็ดันไม่ออกเขาเลยตัดสินใจใช้เท้าถีบกระจกบานหนึ่ง
อ่าแล้วก็เอามือเนี่ยกระแทกไป นี่กระจกก็เลยเปิดเห็นไหม ค่ะ อ่า

ส่วนด้านหน้าครับพี่ที่นั่งข้างผมเขาก็เปิดไว้นิดหน่อยแล้วครับ
แต่ว่ามันล็อกครับพอเวลามันตกไปปุ๊บใช่ไหมครับแล้วมันไอ้หน้าต่างอะ
มันจะล็อกเลยครับมันเปิดไม่ได้ ผมก็เลยใช้เท้าถีบทีนึงแล้วก็อืม
ใช้มือผลักนะครับ ให้มันออกครับ แล้วก็ให้น้องออกไปก่อนครับ อ่า
ส่วนพลเมืองดีที่ลงไปช่วยเด็กนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่แถวนั้นนะฮะนี่ฮะ
น้องเขาบอกว่าตอนนั้นนั่งกันอยู่สักหกคนได้ ได้ยินเสียงตู้ม ค่ะ
เหมือนอะไรตกลงไปในคลองหันไปดูเอารถตู้รถรับส่งนักเรียน
รถมันลอยขึ้นมาเรื่อยโชคดีรถมันยังไม่จมนะ
แล้วเห็นหน้าต่างเนี่ยมันเปิดนักเรียนก็พยายามหาทางออกมากัน
เขาก็เลยลงไปช่วยกันเลย
ลงไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็ไหลปัดปัดปัดปัดปัดไป
เพราะประตู ประตูก็เปิดแล้วนักเรียนก็

ประตูหน้าต่าง นักเรียนก็ออกทางหน้าต่าง

ใช่แต่บางคนที่ที่ออกมาบางคนก็ไหว้ไม่เป็นอะ
ก็พอ บุบบุบบุบ
เมื่อวานคนขับรถตู้บอกว่าวูบยืนยันว่าไม่ได้ดื่มเหล้า
ไม่ได้เสพยาอะไรทั้งสิ้นค่ะนี่คนนี้นะฮะ
ส้มเสื้อขาวเขาบอกเขาวูบจริงเอาตัวผมไปตรวจหาสารเสพติด
ตรวจหาอะไรได้เลยผลการตรวจออกมาแล้วนะครับ
ไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะฮะ ไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วย
โอ้แต่พี่ขับรถรับส่งนักเรียนเนี่ยพี่ต้องไปดูสุขภาพร่างกายแล้ว
ต้องระวังให้มากค่ะคนขับต้องสุขภาพพร้อมด้วยนะคะใช่
ขับอยู่เขาเห็นวูบปุ๊บใช่รถพุ่งตกคลองเลยน้องเขารีบช่วยเพื่อนกันเลย
สภาพรถต้องพร้อมสภาพคนขับต้องพร้อมแล้วก็ดูเรื่องเส้นทางให้ดีด้วยคุณผู้